ส่วนที่จังหวัดชายนาฏค่ะคุณผู้ชมมีคนร้ายมาขโมยหัวจ่ายน้ำดับเพลิง
ของทางราชการนี่แหละขโมยไปกว่าหกหัว
มูลค่าเกือบเกือบครึ่งแสนนะคะครับชาวบ้านบอกโอ้ย
แบบนี้ถ้าไฟไหม้มาหรือจำเป็นจะต้องใช้
เวลาเกิดภัยแรงก็แล้วแต่เนี่ยทำยังไงล่ะคะ
เนี้ยมันก็เดือดร้อนสิคะตำรวจสภ.สัพยาพร้อมกับนายไตรศักดิ์
ปัธมรัฐจิรนนท์นายกเทศมนตรีตำบลเจ้าพระยา
ไปตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยหัวจ่ายน้ำดับเพลิงที่เป็นทองเหลือง
รวมหกหัวนะคะจุดนี้ตั้งอยู่บริเวณริมคลองชลประทาน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสัพพยา นายไตรศักดิ์บอกว่า
หัวจ่ายหกหัวนี้รวมมูลค่ากว่าสี่หมื่นห้าพันบาทที่สำคัญเนี่ย
ยังเสียความรู้สึกด้วยนะคะเพราะว่าทางเทศบาลมีความตั้งใจทำให้กับชุมชน
เอาไว้เวลาเกิดภัยแรงหรือเกิดเพลิงไหม้เมื่อมันสูญหายไปแบบนี้แล้ว
อ้าวจะช่วยชาวบ้านได้ทันท่วงทีได้อย่างไรก็เลยอยากจะวิงวอนให้ชาวบ้านทุกคนในพื้นที่
รวมถึงใครที่อยู่ใกล้เคียงช่วยกันเฝ้าระวังหน่อย
แล้วก็ช่วยกันติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้นะคะโดยนายสุพศชาวบ้าน
ซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงกับหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าช่วงตีสองครึ่งเมื่อคืนก่อนเขาตื่นมาเพื่อที่จะไปห้องน้ำค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำไหลเอ๊ะมันมาจากไหนก็ไปตรวจสอบบริเวณใกล้เคียง
ปรากฏว่านี่ค่ะ เอาไฟฉายส่องดูเห็นน้ำปลาปลาจำนวนมาก
ทะลักออกมาจากหัวจ่ายนี่แหละเขาก็เลยแจ้งให้มีการปิดวาวน้ำ
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะคะ ไม่มีจิตสำนึกครับ
ขโมยแม้กระทั่งประปาหมู่บ้าน
วาวประปาหมู่บ้านนะครับ
ตัวย่ำแย่กันไปใหญ่ แต่ทางตำรวจก็มีเบาะแสนะคุณชิสา

ตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะมีสักสามคนแล้วก็เคยมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาด้วย
แล้วยังบอกอีกว่าทั้งสามคนเนี่ยได้เคยขี่จักรยานยนต์มาดูลาดเหลาก่อน
ก่อนที่จะมาก่อเหตุครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจก็มีหลักฐานส่วนหนึ่งอยู่ในมือ
แต่ก็พยายามที่จะรวบรวมเพิ่มเติมแล้วรวบตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ